ในวันพรุ่งนี้นะครับนางองซานซูจีก็จะเดินทางมาเยือนไทย

ในฐานะที่ปรึกษาแห่งรัฐและรัฐมนตรีต่างประเทศพม่านะครับ
และจุดแรกที่นางซูจีจะไปก็คือพบปะแรงงานชาวพม่า

ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการเตรียมสถานที่ต้อนรับ
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
ซึ่งก็จะเป็นเวทีที่สำคัญนะครับ
แรงงานพม่าจะได้สะท้อนปัญหาให้นางซูจีได้รับฟัง
ก่อนที่นางซูจีจะหารือกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีในวันถัดไป
โดยนายแมนรัฐรัตนสุคลผู้ราชการจังหวัดสมุทรสาคร
ระบุถึงการเตรียมความพร้อมในการต้อนรับนางซูจี
ซึ่งจะเดินทางมาที่ห้องประชุมตลาดทะเลไทย
จังหวัดสมุทรสาครในช่วงบ่าย
ทางนี้ทางจังหวัดก็ได้เตรียมการต้อนรับอย่างสมเกียรตินะครับ
ทั้งการติดทงชาติไทยและพม่าบนถนนพระราม๒
ตั้งแต่จุดต่อกรุงเทพมหานครจนถึงตลาดทะเลไทย
รวมถึงการให้ชาวพม่าที่มารอต้อนรับถือทงอีกประมาณ หนึ่งพัน ผืน
ขณะที่บรรยากาศตามชุมชนต่างๆรอบตัวเมืองสมุทรสาคร
ก็มีชาวพม่าส่วนหนึ่งเตรียมการแสดงในชุดประจำชาติ
และสวมใส่เสื้อที่มีการสกรีนใบหน้าของนางซูจี
พร้อมข้อความระบุว่าเรารักแม่สู่ที่จัดทำขึ้นมาเพื่อรอต้อนรับ
ดีใจมากครับ มันจะได้ช่วยเหลือคนเราบ้างมันก็แค่นี้ก็เหมือนกันทุกสิ่งมันดีใจอะ จะได้ คนเรามันจะได้สบายใจ ดีใจจ้ะ ก็พูดไม่ถูกเลย ไม่เจตนาแล้ว สำหรับมาตรการรักษาความปลอดภัย
มีการวางกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า เก้าร้อย นาย

เพื่อคอยตรวจบุคคลที่เข้าไปร่วมให้การต้อนรับ
อีกส่วนกระจายกำลังเฝ้าระวังในพื้นที่ลานตลาดทะเลไทย
ในส่วนของแรงงานที่จะเข้าร่วมให้การต้อนรับได้

โดยแรงงาน ห้าร้อย คนที่จะเข้าห้องประชุม
เป็นแรงงานสัญชาติพม่าที่คัดมาจาก เก้า บริษัท
ส่วนแรงงานที่เหลือซึ่งคาดว่าจะมีจำนวนไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คน

ที่ต้องการจะมาร่วมต้อนรับและฟังนโยบาย
การบริหารประเทศของนางซูจีครับ